เหมือนเดิมเขาเขาไม่ใช่แบบนี้คนละอย่างเลย

อยากให้คนที่ไม่เคยได้เห็นเขาได้เห็นเขาสภาพเหมือนเดิมอะ
เพราะว่ามันมีหลาย ๆ คนที่เห็นเขาสภาพเป็นแบบนี้แล้ว
เขาไม่รู้ไงว่าลูกเราที่ผ่านมาไม่ใช่แบบนี้
เขาเห็นแบบนี้เขาก็ไม่เข้าใจบางทีเขาก็ดุไล่กัน
อยากฝากลูกไว้ว่าลูกป่วย
วันนี้ถ้าเกิดทางพมรับไปดูแลแล้ว เรา อืม ดีใจไง ดีใจลูกจะได้หาย ลูกจะได้ไม่ต้องไปเที่ยวเดิน ไปรื้อถังขยงถังขยะเละเทะหมดเราก็ตามเก็บไง ตามเก็บทั่วไปหมด อืม อืมอืมอืม
พี่ต่ายดีใจไหมจะได้ไปรักษาแล้ว
ดีใจ ค่ะ ดีใจค่ะ อืม อืม
อยากฝากอะไรถึงแตงโมหรือถึงใครไหม

อยากกลับ อืมอยากกลับไปวงการบันเทิงไหม วงการ
เลยทีนี้ อยากให้ลูก อยากรักษาให้ลูกหาย อยากให้ลูกเหมือนเดิมอะ ไม่เป็นตะคริว อืม อืมอืม แต่ไม่มีผมแล้วพี่ถ้าใส่ผมมัน เขาดื้อ ตอนเนี้ยเขาเป็น เขาไม่เชื่อไม่ฟังอะไรเลย ทำแต่เรื่อง เนาะอยากมีผม เดี๋ยวผมมันก็มา
ไหม ปล่อยเสื้อผ้าเลือดเต็มตลอดไม่ถอดตำรวจเอาไปโรงพักเอาไป

จ้ะ เดี๋ยวเราก็ร่วมมือ